ไปดูกระแสความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกากันหน่อย
อย่างที่บอกไปมีคนร้ายโรคจิตเขาใช้คำนี้นะ ค่ะ
ใส่ชุดตัวตลกตัวตลกที่ชอบเป่าลูกโป่งแล้ว
ใช้อาวุธมีดออกมาไล่ทำร้ายคนหลายเมืองแล้วนะคะ
ในสหรัฐอเมริกาค่ะสำนักข่าว
ประเทศรายงานเลยบอกว่าตอนนี้สหรัฐเกิดกระแสหวาดกลัวฆาตกรโรคจิตสวมชุดตัวตลกอย่างหนัก
เพราะว่าออกอลวาดในหลายเมืองทั่วประเทศแล้ว
ไซต์ของนิตยสารไทม์รายงานเมื่อช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตามเวลาในสหรัฐวันพุธนะคะ
บอกว่ามีคนพบเห็นคนสวมชุดตัวตลก
แล้วก็พยายามที่จะกันคนไม่ให้ออกจากขบวนรถไฟ
จากนั้นคว้ามีดออกมาไล่แทงวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีคนนึง
แล้วก็วิ่งหนีออกจากสถานีรถไฟไปเลยค่ะ
มีข่าวนะคะบอกว่ามีคนสวมชุดตัวตลก
หลอกล่อเด็กเข้าไปทำร้ายในป่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ข่าวก็แพร่กระจายออกไปในหลายเมือง
จนตอนนี้หลายเมืองสั่งห้ามประชาชนสวมชุดตัวตลกเด็ดขาดเลย
และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพที่ได้รับแจ้งมาจากประชาชน
บอกว่ามีผู้ชายสวมชุดตัวตลกยืนถือข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า

ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้กับทั้งนักเรียนแล้วก็ประชาชนในบริเวณนั้นเป็นอย่างมากค่ะ
ลงประกาศเตือนประชาชนเลยนะคะว่า
ตอนนี้มีกระแสตื่นกลัวคนสวมชุดตัวตลก

แจ้งว่าพบเห็นคนสวมชุดตัวตลกดูน่ากลัว
ดูแล้วน่าจะเป็นอันตรายมากกว่ามาสร้างความรื่นเริง
รายงานข่าวบอกว่าคนไทยในสหรัฐเขาก็พยายามกระจายข่าวเตือนกันเอง
ตามช่องทางต่างด้วยเหมือนกันค่ะว่า
ให้ระวังคนสวมชุดตัวตลกแบบนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน

นัดหมายรวมพลคนสวมชุดตัวตลกในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ที่เมืองทูซอนรัฐแอริโซนา
เป็นการแสดงพลังบอกว่าคนที่สวมชุดตัวตลกยังน่ารักนะ
ยังเป็นมิตรยังสร้างความรื่นเริงสร้างเสียงหัวเราะ
ไม่ได้เป็นอันตรายต่อสังคมตามที่มีกระแสข่าวออกมาตอนนี้
ตอนนี้กระแสเริ่มลุกลามไปอย่างไม่มีเหตุผลแล้ว
คนที่เขาต้องทำมาหากินด้วยการสวมชุดตัวตลกอยู่ยาก
เดือดร้อนมากทำมาหากินไม่ได้เลยแล้วก็ตกอยู่ในอันตรายด้วย
กระแสหลอกลวงในโลกอินเตอร์เน็ตตอนนี้กำลังจะทำให้เกิดอันตรายต่อสังคมขึ้นจริง ๆ แล้วค่ะ
เพราะว่าคนร้ายก็อาจจะอาศัยกระแสนี้ก่อเหตุ
แล้วก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าตอนนี้ตกลงอันไหนจริงอันไหนปลอม
ตกลงตัวตลกก่อเหตุจริงไหมร้ายจริงไหมหรือยังไงกันแน่
คือตอนนี้มันทุกอย่างมันดูลวงไปหมดเลย
ค่ะ น่ากลัวนะ
ใช่คือเด็กอเมริกันยุคก่อนก่อนอะ
โตขึ้นมาบางคนยังมีความฝังใจเรื่องของตัวตลกอยู่
เพราะว่ามันเคยมีมันเคยมีคดีแบบนี้ที่เป็นฆาตกรโรคจิตจริง